แล้วก็ล่าสุดถูกนำตัวไปฝากขังกับสารทหารเรียบร้อยแล้วนะครับ
ความคืบหน้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรประการ
ภูเบศกลิ่นพรามอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
สังกัดมณฑนทหารบกที่สิบสี่จังหวัดชนบุรี
เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุยิงนายประเสริฐสิงห์เรือง
อายุหกสิบเอ็ดปีเป็นพ่อตานะฮะจนเสียชีวิตในบ้านพักที่สมุทรปราการ

ระหว่างการนำตัวมีการนำผู้ต้องขังออกมา

พยายามถามสาเหตุที่ทำไปเนี่ย
ทำไมก่อเหตุทำไมครับแค้นใจเรื่องอะไร
จนก่อเหตุนี้ขึ้นมาเขาก็พูดสั้นแล้วก็ก้มหน้าก้มตาพูดว่า
ขอโทษขอโทษแค่นั้นเอง
พูดคำเดียวขอโทษครับแค่นั้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นจังหวะที่นักข่าวนักข่าวก็พยายามไปถามนะฮะ
ขณะเดียวกันแม่ยายแม่ยายของผู้ต้องหาเอง

เพื่อไปขอเอกสารในการไปรับศพ
สามีเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
แม่ยายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองกับสามีระวังตัวอยู่แล้วตลอดเวลา

ก่อนเกิดเหตุสองวันตรวจสอบพบว่า
ประตูหน้าบ้านมันหลุด
มันมีน็อตที่ยึดประตูถูกถอดออกไปทั้งหมดเลย
แล้วก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของลูกเขย

ก่อนจะกลับเข้ามาก่อเหตุยิงที่บ้าน

ให้ข้อมูลกับตำรวจถึงปมที่มันเกิดขึ้น
ระบุว่าตนเองมีปัญหากับสามีมาประมาณสองปีแล้ว
ถูกสามีข่มขู่มาตลอดว่าเดี๋ยวจะไปทำร้ายพ่อนะ
ตัวเองก็พยายามเลี่ยงไม่ให้สองฝั่งนี้มาเจอกัน
จนกระทั่งต่อมาทนไม่ไหว

ย้ายกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่บ้านที่เกิดเหตุ
เมื่อวานตัวเองก็เดินทางไปรับลูก

แต่สามีเนี่ยตามมาแล้วสุดท้ายก็คลั่งขึ้นมาฮะ
บุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ก่อเหตุยิงพ่อจนตาย
ไอ้เนี่ยถ้ามันเห็นพ่อหนูมันจะโมโหมาก

กว่าที่หนูจะออกไปมันก็หาว่าพ่อแม่เราทำนู่นทำนี้มัน
ซึ่งหนูคิดว่ามันประสาทไปเอง

หลังสอบสวนตำรวจสพเมืองสมุทรประการ
ก็ไปแจ้งข้อหาพลอาสาสมัครภูเบศสี่ข้อหาคือ

พยายามฆ่าผู้อื่นทำให้เสียทรัพย์และพกพาอาวุธปืน

ขณะที่ญาติเองก็เดินทางไปติดต่อขอรับศพผู้เสียชีวิตแล้ว
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็นำไปประกอบพิธีแล้วนะฮะที่วัดหนำแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ